ทานโรตีแล้วไปอีกหนึ่งเมนูต่อเนื่องกันไปเลยไม่ให้หยุดพักจะได้อิ่มกันไป
สำหรับเมนูที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเหมือนกัน
เรียกว่าข้าวแคบหรือข้าวพันธุ์ ข้าวแคบข้าวพันธุ์ ข้าวพันธุ์คือ
ข้าวแคบหรือข้าวพันธุ์เนี่ยเป็นเมนูท้องถิ่น
พื้นบ้านจากภูมิปัญญาของชาวลับแลอุตรดิษฐ์คุ้นหรือยัง
คุ้นแล้วแล้วขายอยู่ที่ไหน ขายอยู่ที่พิศนุโลกตามไปกินกันเลยจ้า
ตามไปตามไปเห็นไหม ร้านข้าวพันธุ์ค่ะ
ข้าวพันผักนั่นเองผมเคยกิน อ่าบ้านข้าวพันธุ์ก็คือมีเมนูข้าวพันผัก
มีหลากหลายเมนูด้วยแล้วก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพด้วยนะจ๊ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะก็คือเจ้าของร้านนะคะพี่มดหรือว่าคุณพี่กันถาพรเตชัย
แกเนี่ยเป็นคนลับแลอุตรดิษฐ์เลยแต่ว่าย้ายมาตั้งรกรากอยู่ที่พิศนุโลก
มาก็เลยไม่ได้มาตัวเปล่าพี่มดเนี่ยนำเสน่ห์ปลายจวักจากเมืองลับแหล่มาด้วย
นั่นก็คือเมนูข้าวพันธุ์อย่างที่บอกนี่แหละเป็นอาหารภูมิปัญญาชาวบ้าน
ผมจะบอกว่าไอ้ข้าวพันผักเนี่ยหาทานยากนะ แล้วถ้าคนที่ทำเป็นฝีมือของคนอุตรดิตถ์ ใช่
ค่ะ ใช่แล้วเป็นอาหารแบบว่าเฉพาะถิ่นของชาวลับแลด้วยนะ อันนี้ยืนยัน confirm ว่าอร่อยมาก
ให้ความรู้กันนิดหนึ่งก่อนคุณผู้ชมก็คือว่าข้าวพันธุ์ในสมัยก่อนเนี่ย
เขาจะนิยมทำแล้วก็นำติดตัวไปรับประทานระหว่างที่ไปทำไร่ทำสวนนะคะ
หรือว่าเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือข้าวแคบ
ที่เรารู้จักกันนั่นเองครับปัจจุบันพี่มดแกก็ได้นำมาพัฒนาปรับปรุงรูปแบบ
แต่ยังคงสูตรความเป็นโบราณไว้นั่นก็คือเนี่ยเมนูส้มตำ
คือเป็นอะไรรู้ไหมน้องใบตองเซ็ตนี้

ใช่เป็นส้มตำถาดแล้วก็มาผสมกับข้าวพัน

ส้มตำถาดข้าวผัดส้มตำโอ้ยมั่วตัวไปหมดแล้ว

คือเขานำมาปรับปรุงแล้วก็มาผสมผสานนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นส้มตำหมี่ขยุ่ม
เคียงมาให้เยอะมาก ใช่ถูกต้องก็ทานกับส้มตำ

ยำข้าวพันธุ์ก็มีเหมือนกัน
หรือว่าข้าวพันธุกี้ก็มี
เมี่ยงปลาทูหมี่ขยุ่มข้าวพันไม้

ให้คุณเลือกรับประทานราคาเบามากเลย
ใครสนใจบอกเลยว่าไปกันได้นะคะ
ร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหัดสนันเจ็ดซอยแปด
ด้านหลังมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงครามพิศนุโลก
ร้านเปิดเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นหยุดทุกวันนี้

หรือว่าจะสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างได้เลย

หลายคนรู้แล้วเวลาผมเล่าถึงข่าวที่มันเกี่ยวกับข้าวพันผักเนี่ย
ถ้าดูแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงได้ติดอกติดใจกัน

ใครที่เป็นสายสุขภาพเนี่ยทานนะอร่อยดีมีประโยชน์นะคะ
โอ้โหชอบมากเลยร้านนี้แหมมีส้มตำให้ด้วย เออไว้ไปบ้านคุณพาไปทานนะ